ภัยใกล้ตัวหน่อยต้องบอกว่าโชคร้ายมากครับท่านผู้ชมครับกล้องหน้ารถคันหนึ่งบันทึกภาพเอาไว้ได้

คือเดินมาเนี่ย

พี่เขาก็พยุงตัวขึ้นมาแล้วก็เดินไปต่อ
นี่ถ้าเกิดข้างมันมีพวกเหล็กทรงเหล็กเส้นหรือข้างล่างมีอะไรเนาะ

ว่าเอออยู่ดีเดินมาเนี่ยมันจะ เห ยียบแล้วมันจะพลึบลงไป Thank you.
เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงตอนที่ไม่มีตัวหนังสือขั้น นะภาพใหญ่ๆแบบนี้นี่นะฮะ
จังหวะตรง นี้นะฮะ อื้อหื อ Thank you. โหย
นี่ฮะเป็นฟุตบาทนะครับกล้องหน้ารถคันหนึ่งบันทึกภาพเอาไว้ได้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนเนินพยอมอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับหกโมงเย็นเมื่อวานนี้
เจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ยส่งคลิปมาให้เพจดังโพสต์เอาไว้เพื่อเตือนภัยกัน
นี่พื้นที่จริงเป็นตรงนี้นะฮะวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จังหวัดระยองนะครับ
แล้วก็ได้คุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์นะแล้วก็เอากล้องหน้ารถที่เป็นคลิปเนี่ยไปโพสต์เอาไว้
บอกว่าต้องการจะเตือนภัยไม่อยากให้ใครเนี่ยต้องมาเจอตรงนี้อีก รบรัด
พี่เขาเดินมาพอดีเขาเดินมาข้างหลังเนี่ยเดินเดินมาก็เหมือนคนปกติครับเดินไม่ได้มองอะไรเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บ
พอดีแกเดินมาปุ๊บเจอท่อเนี่ยจริงๆมันปิดหมดอยู่ครับเหลือช่องว่างแค่ตรงนี้ครับ นิดเดียวครับ
แต่แผ่นเนี้ยตอนแรกยังปิดอยู่ครับเนี่ยแผ่นยังปิดอยู่ครับข้างล่างเนี่ยครับพอเสร็จปุ๊บขาก็ลงไปตรงนี้ปุ๊บนะพอบุ๊บลงไปเลยครับ
โอ้โหเนี่ยคือดูเมื่อสักครู่นี้จะเห็นเลยว่า ไม่ใช่ว่าพี่เขาไปเหยียบฝาท่อด้วยนะ ฝาท่อคืออันอันใหญ่ๆใช่ไหมที่มีรู ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ยแผ่นกระเบื้องแผ่นทางเดินตรงเนี้ยยังไงเราก็เดิน ใช่เพราะปกติคนที่จะเลี่ยงกลัวจะตกท่อเขาก็จะไม่กล้าเหยียบฝาท่อใช่ ไหม ใช่
แต่นี่คือจุดที่พี่เขาเหยียบมันเป็นกระเบื้องทางเท้าอะค่ะ

นี่เหยียบทางเท้า ตกเลย ค่ะ
อ้าวฝากพี่หน่อยนะฮะ
ล่าสุดทางรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองมับตะพุธนะฮะ
คุณอำนวยไตรรักษ์บอกว่าทราบเรื่องแล้ว
สั่งให้เจ้าหน้าที่กองช่างรีบไปแก้ไขโดยด่วนแล้ว

ดีที่ไม่เจ็บอะไรมากนะคะ คุณผู้ชมครับ